เรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะคุณผู้ชม
ทนายฝั่งพี่เพชรออกมาตอบกลับเป็นหนังคนละม้วนว่า
เรื่องยกเลิกสัญญานะอีกฝ่ายเฮ้ยคิดไปเองเปล่า

แล้วก็ได้ยื่นโนติสกลับให้ทางนิกแล้วอีกรอบเมื่อวาน
เนื่องจากทางฝ่ายนั้นไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้
เพราะว่าคุณพศค่ะไม่ได้ผิดสัญญา
ตอนนี้สัญญายังมีผลผูกพันกันเหมือนเดิม

เพราะถ้าจะรับได้ทางศาลเอาผิดนักแสดงและผู้ว่าจ้างได้นะคะ

นิกเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าสัญญามันจบลงไปแล้ว
เพราะอะไรเพราะพี่พศจ่ายค่าตัวไม่ครบ
มันก็เลยสัญญาเนี่ยมันก็เลยจบไปปริยาย
แต่ว่าทนายฝั่งพี่พศออกมาแบบนี้
เดี๋ยวมาดูต่อกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะทันทีทันใดนะคะ
เรื่องคุณนิกยังไม่จบค่ะพี่พศค่ะ
โพสต์เลยค่ะยังไม่ทัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
พี่พศโพสต์นะคะว่าอะไร

เป็นนุ่มฮอตแน็กชาลีนะคะ
พร้อมกับเป้าเด้งเวอร์สุดดึงดูดตาคุณผู้ชมช่วยซูมหน่อยสิ

ดิฉันดูอยู่ว่าอ๋อเขาไม่ได้ใส่เข็มขัดนี่
แหมนะคะเอาชาวเน็ตก็รออะไรล่ะคะ
ก็บอกเลยว่าครบทุกอารมณ์ซีจริง
ชาวเน็ตค่ะก็แห่แซวสนั่นเลยนะ
พระเอกเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่าคุณผู้ชม

ก็ได้ความฮาไปหนึ่งกลุ่มของชาวโซเชียลนั่นเองนะคะ
งานนี้ยังห่วงแพนเค้กเขมมะนิดด้วยนะคะ
กับพี่จตุรงค์มาด้วยนะจ๊ะเนี่ย

แต่ว่าเรื่องคดีอย่างที่ว่ากันแหละเนาะ

เพราะว่าตามอย่างที่บอกไปของน้องนิกเนี่ยคือ

เพราะก่อนหน้านี้มีการยื่นสัญญาไปแล้ว

เพราะฉะนั้นสัญญาจบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่านี่นะคะ
ทางฝั่งของคุณนิกคุณาทิพย์เอง
เขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยทำตาม
สัญญาถูกต้องแล้วคุณไม่จ่ายค่าตัวเขา
เขายื่นฟ้องไปแล้วสัญญามันหมดความไปแล้ว
ผมก็เป็นอิสระสิแบบนี้นะคะ